ต่อเรื่องนี้ค่ะคุณป้าป่วยประหลาด
ประหลาดยังไงตอนนี้รู้แต่ว่าลูกสาวบอกไม่ไหวแล้ว
จะต้องขอร้องให้หมอปลาไปช่วยเหลือแม่ด่วนเลย
แม่มีอาการแปลกแล้วบ้านหลังนี้เขาบอกว่า
มันแปลกเพราะก่อนหน้านี้ลูกชายของคุณป้าท่านนี้เคยผูกคอตาย
แล้วผูกคอตายแบบไม่มีสาเหตุเอ๊ะ
มันเกิดจากมีการไปเก็บอัฐิกระดูกอะไรบางอย่าง
มาไว้ในบ้านหรือเปล่าเขาตั้งข้อสงสัยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคุณป้าท่านนี้มีอาการอย่างไรบ้าง
ขวัญเล่าให้ฟัง ลูกสาวบอกแบบนี้นะ
ลูกสาวคุณสุพัตราบอกว่า คือแม่เนี่ยที่ชื่อว่าคุณป้า
สุธิสาอายุห้าสิบห้าปีนอนป่วยติดเตียงค่ะ
ชอบมีอาการผิดปกติ โดยเฉพาะวันพระวันโกนนี่เป็นเยอะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อสี่ปีก่อน
น้องชายของเธอเนี่ยผูกคอตายไปนะคะ
แล้วแม่เนี่ยหลังจากนั้นไม่คุยกับใครเลย
แม่ลุกเดินไม่ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยเดินได้
ช่วงวันพระวันโกนจะเป็นหนักแม่จะนอนหลับอย่างเดียวไม่กินอะไรเลย
แล้วจะชอบเดินไปที่ขื่อ ขื่อคืออะไร
ตรงจุดที่น้องชายของเธอเคยผูกคอตาย
ทีนี้พอพ้นวันพระคุณอันนี้อาการจะเป็นเฉพาะวันพระวันโกนเนอะ
พอพ้นวันพระแม่จะมีอาการกลับมาเป็นปกติค่ะ
แต่ยังมีพฤติกรรมประหลาดก็คือ
ลักษณะทำปากขมุบขมิบขมุบขมิบอยู่ตลอดเวลา
บางทีบางวันก็ลุกขึ้นมากินอาหารเยอะมาก

และยังมีเสียงแปลกดังขึ้นในบ้าน
เหมือนมีใครมาเดินย่ำทั่วบ้านด้วย ผิดปกติจากตัวแกก็ดีนะคะ กินกินเยอะกินผิดปกติแบบไม่ใช่แม่เราคนในบ้านนอนอยู่อันนี้ก็พากันเห็นแปลกๆอะไรประมาณนี้นะก็เสียงเดินบางทีก็เสียง
หน้าต่างอะไรประมาณเนี้ย คือมันปิดมันเปิดอิงได้ของมันกันเนี่ยนอนบางทีก็
ได้ยินเสียงเดินอยู่บนบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ

ทีนี้ที่ย้อนกลับไปที่ขวัญบอกว่า

มันเป็นเรื่องของโกรธที่มีกระดูกคนตายหรือเปล่า

คือเธอบอกว่ามีโกรธเก็บกระดูกโบราณอันนึง

เป็นสมบัติที่ตาทิ้งเอาไว้ให้ตาของเธอ
ไม่มีใครกล้าที่จะเอาโกรธเนี่ยเก็บกระดูกอันเนี้ยไปทิ้งนี่คุณดู
เพราะถือว่าเป็นสมบัติเก่าแก่
แล้วในโกรธเป็นกระดูกคนตายซึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปด้วย
และ ไม่ใช่กระดูก ของคนในบ้าน ของคนในครอบครัว

ถ้าไม่รู้ว่าที่มาที่ไปกระดูกเป็นใครแล้วไม่ใช่คนในบ้าน

นะคะนั่นแหละคุณสงสัยแบบนี้ใช่ไหม
ทีนี้คุณตาเนี่ยเก็บอันนี้มาแล้วคุณตาเสียไปเมื่อสิบห้าปีก่อน
หลังจากนั้นเป็นต้นมาเกิดเรื่องแปลกประหลาดในบ้านนี้ตลอด
โดยที่มีเหตุการณ์ขึ้นก็คือน้องชายผูกคอตาย
ที่เธอยืนยันว่าน้องไม่เคยมีเรื่องเครียด
อยู่ดีก็ไปผูกคอตัวเองตายในบ้านเฉยเลย
ครอบครัวก็เลยมีการตั้งสารพระภูมิขึ้นมาเพื่อความสบายใจ
และจะได้ให้เป็นที่อยู่ของสัมภเวษี
ปรากฏตั้งสารได้สองเดือนค่ะ

เพราะถูกต้นไม้ล้มทับเสียหายเลย
แล้วตั้งศาลใหม่อยู่ได้แค่เดือนเดียวอีก
ตั้งใหม่อีกรอบนะโดนต้นไม้ล้มทับพังไปอีกค่ะ
ครอบครัวเลยเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่น่าใช่เรื่องปกติแล้วแหละ
เลยอยากวิงวอนหมอปลาค่ะให้เข้ามาช่วยเหลือ
ล่าสุดหมอปลาบอกเดี๋ยวจะมาดูอาการของคุณป้านะคะที่อยู่ที่นี่ค่ะ
แล้วจะมาตรวจสอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกต่อก็แล้วกันว่า
พอหมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
เออแต่มันก็ น่ากลัวเหมือนกันเนอะ ค่ะ